ส่วนเรื่องนี้ข้างหลังนี่คุณผู้ชมข้างผมเนี่ยนี่คือนายตู้เขียวนะ
อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วแต่มีเมียอายุสามสิบเก้าปีคือนางไพรวัน มีปัญหากัน
ถ้าเพื่อนบ้านมองเข้าไปนะจะรู้สึกว่าโอ้โหสองคนสองคนนี้คู่นี้รักกันมากเลย
แต่มีปัญหาอยู่ข้างในเพราะว่าตู้เขียวหึงหวงว่าเมียน่าจะมีชายอื่น
อาศัยจังหวะที่เมียหลับนะ เอาของแข็งทุบหัวขออภัยนะจนเละครับ
แล้วจุดไฟเผาด้วยแถมยังไปหลอกเพื่อนบ้านนะ ว่าตนเองไม่ได้ทำฮะ อ้าว
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้ในพื้นที่หมู่เก้าบ้านเทพประทับอำเภอสังคมที่หนองคาย
บ้านเนี่ยเป็นลักษณะครึ่งปูนครึ่งไม้สองชั้นครับ
นี่คือร่างของนางสาวไพรวันอินทริศอายุสามสิบเก้าปี โดนทุบด้วยของแข็งที่หัวครับ
แล้วก็มีผ้าห่มคลุมร่างไว้มีรอยเหมือนโดนไฟไหม้ด้วย
คนก่อเหตุคือในตู้เขียวหรือชื่อจริงคือในบุญไทยศรีนวลอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
ก็สามีของนางสาวไพรวันนี่แหละแล้วก็เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ด้วย
นายตู้เขียวไม่ได้หนีไปไหนยืนรอมอบตัวอยู่
ตำรวจไปตรวจสอบเหตุนี้ตอนห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้ครับ
ตู้เขียวยังให้การวกไปวนมาคุณผู้ชมดูตู้เขียวนะ
ไม่ได้ใส่เสื้อนะแต่ตามตัวเนี่ยมีคราบเลือดเต็มเลยอะ
ติดตามตัวเต็มไปหมดฮะ ยังเล่าอะไรไม่ค่อยได้ความเท่าไหร่
ตู้เขียวบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเอาด้ามเหล็กตีเมียไปครั้งเดียวตายเลย
แต่เจ้าหน้าที่ไม่เชื่อเพราะว่าดูจากคราบเลือดที่ติดตามตัวเนี่ย
น่าจะตีหลายรอบอยู่เพราะว่าสภาพศีรษะก็ สาหัสเลยล่ะ

ตำรวจจะบอกเลย ตู้เขียว เลือดติดตามตัวเนี่ย มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งครับชื่อว่านายจันฮอนะเล่าให้ฟังว่าไอ้ตู้เขียวเนี่ยมาขอบุหรี่ผมสูบ แล้วก็มาเล่าให้ผมฟังว่า นางสาวไพรวันเป็นคนจุดไฟเผาเรือนนะแล้วก็มีผู้ชายนอนที่บ้านด้วยคนหนึ่งไม่รู้ว่าใครค่ะ อันนี้สิ่งที่ตู้เขียวเล่าให้เพื่อนบ้านฟัง
เพื่อนบ้านก็เลยไปตามลูกชายของตู้เขียวไปดู
แต่ปรากฏว่าบ้านล็อกอยู่ก็เลยช่วยกันงัดเข้าไปงัดเข้าไป

เจอนางสาวไพรวันนอนเสียชีวิตอยู่
ชาวบ้านก็เล่าให้ฟังว่าตู้เขียวกับนางสาวไพรวัน

ดูรักกันดีมาก ดูรักกันดี
แล้วพอมารู้ว่าโอ้โหนี่ฆ่ากันตายเลยเหรอ
สาเหตุก็คาดว่าตู้เขียวเนี่ยหึงหวงนางสาวไพรวันครับ
คิดไปเองว่านางสาวไพรวันนอกใจไปมีชายอื่น
ก็เลยอาศัยจังหวะที่นางสาวไพรวันนอนหลับ

เผาไอ้ผ้าห่มที่คลุมร่างนางสาวไพรวันนี่แหละ
แต่ไฟมันดับก่อนก็เลยไหม้เพียงแค่เล็กน้อยครับ
ร่างของนางสาวไพรวันก็ถูกส่งไปตรวจสอบ
แล้วก็ให้ญาติรับไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปครับ